แรกเนี่ยพระจันฉายเป็นฝ่ายเดินบุกครับแล้วก็โชว์เทคนิคการออกหมัดชุดถึงกับทะลวงกาด
ยกสองแล้วก็ยกสามเนี่ยพระจันฉายเองก็ยังคงออกอาวุธได้อย่างเข้าเป้านะครับ
นักมวยรุ่นน้องเองก็ชิงความไวครับหลบหลีกได้อย่างคล่องตัว
ชนะคะแนนเสียงข้างมาก ชนะสองแล้วก็เสมอหนึ่งนะครับ
เป็นแชมป์โลกวันคนที่เก้าในประวัติศาสตร์นะครับ